ดูอีกหนึ่งเรื่องราวที่เป็นสัตว์ที่แบบใกล้ศูนย์พันธุ์ดีกว่า
ถูกต้องแล้วถ้าพูดถึงนกที่หายาก

อย่างเช่นที่จังหวัดสตูนนะคะมีนกคู่หนึ่งค่ะ
มันกำลังรำแพลนพลอดรักกันอยู่
ถือว่าเป็นความมหัศจรรย์และความหายากจริง
วยอะ นี่

คือเคยเห็นการลำแพนก็คือนกยูงถูกไหม

ไม่ได้สีไม่ได้ลายแบบนี้ด้วย

นกว่าเป็นนกหายากที่มีเฉพาะทางภาคใต้นะ
และภาพนี้เราก็ได้มาจากเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติ
ทะเลบันจังหวัดสตูน
ที่เขาแบบออกไปลาดตระเวน
ก็ได้ไปเจอความงามตามธรรมชาติของนกสองตัวนี้

เพชรผู้นี่ลำแพนใหญ่ใช่ไหมอวดสาว

ถูกต้องเพราะว่ามันก็จะดึงดูดตัวเมีย
ให้มาสนอกสนใจ เออให้มาชื่นชอบ

โดยคุณพี่สุวรรณเนาแสนสุขหัวหน้าอุทยานแห่งชาติทะเล บัน บอกว่าอย่าง ยิ่ง
พี่เขาทำงานอยู่ที่นี่มา ยี่สิบหก ปี
เคยได้ยินแต่เสียงของนกว่า
แต่ไม่เคยเจอตัวจริงสักที

หนึ่งในยี่สิบหกปีเนี่ยนะคะเพิ่งจะเจอเป็นครั้งแรก
คราวนี้ต้องบอกว่าในช่วงของการปิดป่า
งดการท่องเที่ยวเนี่ยมันทำให้ธรรมชาติฟื้นฟู
สรรพสัตว์ต่างมันก็รู้สึกว่าได้มีความเป็นอิสระมากขึ้น
ได้พักผ่อนนะได้ผ่อนคลาย
ได้ออกมาโลดแล่นตามธรรมชาติของมัน
ซึ่งต้องบอกว่านกว่าเป็นนกท้องถิ่น
เฉพาะภาคใต้นะคะคล้ายนกยูงแหละ
แต่ว่าไม่เหมือนกันซะทีเดียวนะคะ
ใครอยากจะไปชื่นชมเนี่ย
ก็ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวรอดูว่าแต่ละที่เขาเปิดหรือยัง
หรือบางที่เราก็อาจจะดูได้ไกลนะ

ว่ามีโอกาสนะวันศุกร์วันพรุ่งนี้
เดี๋ยวเขาจะประกาศอีกที เฟสสี่ ค่ะ เฟสสี่
ได้ผ่อนคลายไปท่องเที่ยวกันแต่ยังไงก็แล้ว
แต่ เราไปเที่ยวโดยเฉพาะเที่ยวที่ธรรมชาติเนี่ย
ต้องช่วยกันดูแลอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะ
อย่าไปทิ้งขยงขยะอย่าไปเอาอะไรของที่เป็นธรรมชาติกลับบ้านเรา
ดูแต่ตาให้ประทับใจแล้วก็ฝึกรำแพนแบบนี้
นอวดสาวอยู่เหมือนกันแล้วเนี่ย
คุณคิดว่าคุณรำแพนแบบนี้แล้วสาวจะสนใจคุณใช่ไหมคะ?
อย่างน้อยนะไม่ชอบก็เกลียด

ไม่น่าถาม ว่าเขาจะตอบว่าอะไร